อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง ยี่สิบสอง

เมืองไทยจะเจอวิกฤตโรคระบาดในรอบร้อยปี
ตามเรื่องเล่าผีบอกเจ้านายจริงหรือ
เปิดดวงเมืองสี่เดือนสุดท้ายจะรอดหรือจะร่วง
ศาสตร์จีนปีนี้ต้องไหว้เทพเจ้าองค์ไหน
เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล
ติดตามได้ในรายการเล่าสู่กันฟัง

พบกับรายการเล่าสู่กันฟังฮะ
วันนี้คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศที่แปลกตานะครับ
เพราะว่าผมพาคุณผู้ชมออกมานอกสถานที่
และคุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศที่วัดจีนแบบนี้
เพราะเรากำลังต้อนรับเทศกาลศาสตร์จีน
หรือว่าวันเปิดประตูนรกวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ
ดังนั้นวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วัดทิพยวารีวิหาร
จะมาไหว้องค์เทพเจ้าโดยเฉพาะองค์เทพที่เกี่ยวข้องกับ
เรื่องของการเปิดประตูนรกนั่นเอง

คุณผู้ชมครับวัดทิพยวารีวิหารนั้นเป็นวัดใน
พระพุทธศาสนานิกายมหาญาณสังกัดคณะสงฆ์จีนนิกายนะครับ
สร้างขึ้นตั้งแต่ปีพศสองพันสามร้อยสิบ
วัดนี้แต่เดิมชื่อว่าวัดกำโลยี่นะครับ

ส่วนคำว่ายี่แปลว่าวัดซึ่งหมายถึงวัดน้ำทิพย์นั่นเองนะครับ

ซึ่งภายในบ่อนั้นมีตาน้ำที่ไม่เคยแห้งเหือด
แล้วก็อยู่คู่กับวัดมาตั้งแต่เริ่มสร้างนั่นเองนะครับ
และเมื่อเราเข้ามาภายในวิหารนะครับ
เราจะได้เห็นองค์เทพเจ้ามากมายนะครับ
ซึ่งประชาชนล้วนมากราบศักระบูชา

และที่สำคัญเป็นการเสริมบารมีให้แคล้วคลาด
การค้าก็เจริญรุ่งเรืองนะครับ
คุณผู้ชมครับเราเข้ามาถึงพระวิหารแล้วนะครับ
เราก็ต้องกราบไหว้องค์พระประธานสัมปอฮุกก่อนนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกราบไหว้เทพเจ้าที่เกี่ยวข้องกับวันศาสตร์จีนครับ

โดยเทพมังกรเขียวนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในเทพที่มีคนมาสักการะมากที่สุด
ภายในวัดทิพยวารีวิหารแห่งนี้
ท่านเป็นเทพมังกรผู้รักษาบ่อน้ำทิพย์ประจำวัดนะครับ
แต่โบราณการนั้นชาวจีนก็เชื่อกันว่าเทพมังกรเขียวเป็นเทพารักษ์ประจำแหล่งน้ำทุกแห่ง
แล้วก็ยังเชื่อกันว่าเทพมังกรจากบันดาลความอุดมสมบูรณ์
คุณผู้ชมฮะแล้วมาถึงองค์เทพที่สำคัญที่สุดเนื่องในวันศาสตร์จีนนะครับ
นั่นก็คือองค์เทพผู้ทำหน้าที่ในการเปิดประตูนรกนั่นเอง
องค์ตี่จังอ้วงหรือว่าพระกษิติคันโพธิสัตว์นะครับ

ให้แก่วิญญาณที่อยู่ในนรกกระภูมิครับ
อีกองค์ที่ต้องกราบไหว้นะครับก็คือ

ถ้าตามความเชื่อของทั้งไทยและจีนนะครับ
จากท่านเป็นองค์เทพที่เกี่ยวกับความร่ำรวย

ก็เกี่ยวกับเรื่องของวิญญาณด้วยนะครับ
เพราะว่าผู้ใดที่ต้องการที่จะเชิญดวงวิญญาณของบรรพบรุษอากงอาม่า

รวมถึงบ้านไหนที่มีผีร้ายวิญญาณร้าย
ก็ต้องมาขอให้ท่านช่วยนะครับ

แต่ว่าเรื่องเล่าเกี่ยวกับวันศาสตร์จีน
หรือว่าวันเปิดประตูนรกยังมีอีกมากมาย
รวมถึงดวงชะตาราศีของคุณจะเป็นอย่างไร
หลังจากวันนี้ต้องมาพูดคุยกับแขกรับเชิญพิเศษของผม
คนคนนี้เป็นคนที่เคยไปยืนอยู่ตรงประตูนรกมาแล้ว
เขาบอกไว้แบบนั้นไปยืนแบบไหนแล้วไปเจออะไรบ้าง
งั้นไปพูดคุยกับเขากันเลยครับ
คุณผู้ชมฮะและตอนนี้ผมอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษ

เพราะว่าเชื่อว่าทุกคนรู้จักกับอาจารย์ท่านนี้เป็นอย่างดี
คนที่ไปยืนอยู่หน้าประตูนรกมาแล้ว
ดรคาทาชินบัญชร
สวัสดีอาจารย์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ

อาจารย์ไปยืนอยู่ตรงหน้าประตูนรกแล้วเหรอฮะหมายความว่าอะไรฮะ

ในช่วงศาสตร์จีนของทุกปี

เขาจะมีการเปิดประตูนรก

ซึ่งวันนั้นเนี่ยเราได้รับเมตตาจากท่านพระอาจารย์เจ้าอาวาสวัดเล่งเนยี่

แล้วก็คณะสงฆ์จีนนิกายให้เราไปร่วมในพิธีเปิดประตูนรก
จริงแล้วหลายวัดก็จะมีพิธีการเปิดประตูนรก

เพราะเขามีความเชื่อว่าช่วงศาสตร์จีน ศาสตร์จีนเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ประตูนรกเปิด

องค์ตีจังอ้วงโพธิสัตว์หรือพระกษิติคันโพธิสัตว์
ถ้าเป็นแต้จิ๋วก็ตีจังอ้วงพระกษิติคันโพธิสัตว

ที่อาจารย์บอกว่าให้ไปที่วัดทิพยาวารีไปสักการะมา

องค์ตีจังอ้วงเนี่ยจะมีมหาปณิธานมหาปณิธานคือความตั้งใจมั่น

องค์ตีจ้างหวางหรือว่าตีจังอ้วงมีมหาปณิธานว่า ทั้งหมดช่อชกามาจรภพ

หมายถึงว่าหก สัตว์นรกเปรตอสุรกายโลกมนุษย์พรหมเทพทั้งหลาย จะอยู่ฉุดช่วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ตีจ้างหวางก็เลยลงไปตอนช่วงศาสตร์จีน

ลงไปในอบายภูมิ ใครที่ตกทุกข์ได้ยากก็จะมีคาถากระแทกคาถาลงไปปึ้ง

เดี๋ยวนี้ทันสมัย เดี๋ยวนี้ต้องเป็นกำไล อี เอ็ม
จะไปเป็นโซ่ตวนไม่ได้โซ่ตวนไม่ทันสมัย

กำไรอีเอ็มที่ติดอยู่กับสัตว์นรกเปรตอสุรกายทั้งหลาย
คือที่อยู่ในอบายภูมิก็จะหลุดออกมา

หลุดออกมาเสร็จปั๊บตีจ้างหวังจะถือดวงไฟอยู่

รับส่วนบุญส่วนกุศลที่พวกเรามนุษย์ทั้งหลายได้ทำ

บ้านใครที่ญาติขึ้นมา
เขาก็จะไปเยี่ยมญาติที่บ้าน

เพราะฉะนั้นชาวจีนศาสตร์จีนเขาก็จะตั้งโต๊ะ
ไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษ ครับ
และก็ให้กับเพื่อนด้วย
เพราะฉะนั้นเดือนนี้คนจีนก็ถือว่าเป็นเดือนผี
เป็นเดือนที่นรกเปิด
อาจารย์ครับถามถึงเรื่องของวิกฤตโควิดแบบนี้
กับพิธีการในการไหว้ศาสตร์จีน

วิธีการง่ายอยู่แล้วอันนี้ดีกว่า

เพราะว่าอย่างเชงเม้งเราต้องไปไหว้ที่
บรรพบุรุษที่ห่วงซุ้ย
แต่จากศาสตร์จีนตุดจีนเนี่ยเราไหว้ที่บ้าน
เดี๋ยวนี้ทำกับข้าวอาจจะไม่ต้องทำเอง
หรือถ้าเรากังวลที่จะต้องต้องออกไปข้างนอก ครับ

ราคา สอง อร่อยไหม สาม ครับ อ่าฮะ
สำคัญคุณภาพของอาหาร นะ ที่สำคัญและ
ความหมายที่ดีของอาหาร
เพราะฉะนั้นถ้าสี่อย่างนี้เนี่ย
เราจัดอยู่ที่บ้าน
แล้วก็เช้าไหว้พระคือไหว้เจ้า
ตีจูเอี๊ยะหิ้งพระสาย
เราก็จัดอาหารมงคล

คือต้องเป็นอาหารที่ปรุง สุก ด้วย นะฮะ ปรุงสุกอืม
แล้วก็อาจจะเป็นอาหารที่

หัวใจของศาสตร์จีนจริงแล้วเนี่ย
คือการแสดงความกระตันอยู่
ต่อรู้คุณต่อผู้ล่วงลับไปแล้ว

ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข
แล้วก็มีความสบายใจ
แล้วก็ฝ่าวิกฤตโควิดไปด้วยกันครับ

ผีที่กระซิบบอกเจ้านาย

และตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาเนี่ย

ล้มหายตายจากโรคระบาดหาใหญ่

ที่ ได้ย้ายเข้าสู่วังพญาไทย
แล้วก็มีเรื่องราวของเท้าฮิรันพนาศูนย์ ใช่ใช่ใช่

แล้วก็ยังตรงกับวันที่เป็นวันศาสตร์จีน

จะเปิดให้ดวงวิญญาณทั้งหลาย

หรือว่าจะต้องแก้อะไรยังไงบ้างไหมฮะ?

เหลี่ยงเลี้ยงคนจีนเขาเรียกเหลี่ยงเลี้ยง

ก็เลยจะมีข่าวว่าจะมีคนตายมีอะไร

อันแรกเลยต้องมีคือสติ

ถ้าเราเชื่อว่ามีดวงวิญญาณทั้งหลายที่จะขึ้นมา

มูลที่ปเต็กตึงมูลที่ร่วมกระตันยู
คราวนี้พอทำเสร็จแล้วอันนี้เคล็ดลับสำคัญ

โดยเฉพาะเรื่องของคนที่ตายหรือเสียชีวิต

ขอถวายบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำนี้

ขอถวายให้กับหนึ่งพระแม่ธรณี
พระภูมิเจ้าที่พระชัยมงคลที่สถิตอยู่บ้านเรา

บูรพมหากษัตริย์ทุกองค์ที่ทรงปกปักรักษาแผ่นดิน

หรือให้กับคุณตาคุณยายเราก็ได้
องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรมคำสอน แปดหมื่นสี่พัน
พระธรรมขันธ์พระยสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญแห่งโลก
ห้าอันนี้สำคัญที่สุด
เทวดาผู้รักษาตัวข้าพเจ้าแล้วก็เอ่ยชื่อด้วย

แด่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เจ้าเวรนายกรรมทั้งหลาย ครับ
คนคิดร้ายว่าร้ายกล่าวร้ายทำร้ายทำลายคิดอิจฉาริษยาทั้งหลาย
ฟังให้ดีนะ ที่ข้าพเจ้า ครับ
ได้เคยล่วงเกินท่านทั้งหลายไว้
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันชาติ
ทั้งที่ตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพใดภูมิใดขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ ครับ
เมื่อได้รับแล้วขอได้โปรดโมทนาบุญ
และอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้า
ด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเถิด
กันยา จะเป็นยังไงฮะ
จะดีขึ้นเพราะดาวพระฤหัสบดี
ดาวพฤหัสบดีนี่ถือเป็นดาวใหญ่
ก็จะยกย้ายเป็นดาวของแพทย์พยาบาล
จะได้ยาดี ครูอาจารย์นักวิชาการ ครับ
วัคซีน เป็นไปได้ เราเราชอบทายอย่างนั้น
เซียยิกเซียยิกนี่ก็คือเป็นวันฟ้าอภัย
เป็นวันที่ฟ้าอภัยพอดีแล้วเป็นวันที่ดาวพฤหัสย้ายพอดี

เพราะฉะนั้นรอแป๊บหนึ่งแต่ช่วงวันนี้ไปจนถึง ยี่สิบแปด กันยา
ทำบุญเยอะๆ ทำทานเยอะๆอ่าฮะ

ที่สำคัญสวดมนต์ไหว้พระ ตั้งสติทำสมาธิทำบุญทำทานครับ
แล้วก็ส่งต่อพลังบวกดีๆ จะเป็นรอยยิ้มก็ได้
พอตุลาข่าวลือมาอีกน้ำท่วมใหญ่
ง่ายมากบุ๊กวิธีการ น้ำเนี่ยตุลาเนี่ยต้องเป็นเดือนแห่งน้ำอยู่แล้วครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย น้ำมันมาอยู่แล้ว น้ำมันมาอยู่แล้ว
น้ำก็เยอะฝนก็มาก เพราะฉะนั้นเรื่องของเขื่อนอีกครับ
เพราะฉะนั้นเราเราลองมองเห็นประเทศจีนเรามองเห็นอะไร
โอกาสเป็นไปได้สูงแถมโลกร้อน น้ำแข็งละลายน้ำทะเลก็หนุน ครับ
ฉะนั้นโอกาสในการระบายน้ำในแต่ละปี
ก็จะประสิทธิภาพใน การระบายลดลงครับ
โอกาสในการที่น้ำจะเพิ่มก็เยอะ แถมเมืองยังขยาย ครับ
แล้วก็ผังเมืองบางที่ก็กั้นทางน้ำ
เป็นถนน ขวางถนน คือ ครับ อันนี้เป็นไป ได้เพียงแต่ว่าทำอย่างไรเราจะมีสติ
ถ้าเรามีสติเราก็จะรู้ว่าเดือนตุลาวิธีการเราสวดอะไร ครับ อืม
สวดบทขันธปริต แล้วก็สวดบูชาดาวพฤหัสบดี ครับ
สวดอย่างเดียวช่วยได้ไหมสวดช่วยไม่ได้หรอกครับ
สวดแล้วพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพเทวานุภาพ
มีจริงไหมช่วยเราได้ไหมบางคนอาจจะสงสัย
แต่เมื่อคุณสวด สิ่งที่คุณได้คือคุณมีสติจิตสงบ
เกิดความสุข เกิดพลังบวกในจิต
พลังตรงนี้จะก่อให้เกิดสติสัมปชัญญะในการแก้ไขปัญหาและวิกฤต
อย่างน้อยที่สุดคุณจะไม่ตื่นตนก ครับ
โอ้โหในช่วงนี้ได้ดูเรื่องของศาสตร์จีนไปแล้ว
ได้ดูเรื่องของเรื่องเล่าเกี่ยวกับโรคระบาด
ร้อยปีอะไรเป็นยังไงกับอาจารย์คาทาไปแล้ว
แต่ช่วงหน้าอาจารย์เดี๋ยวเราต้องดูเรื่องของดวงเมือง
กับราศีของแต่ละราศีเดี๋ยวกลับมาติดตามนะฮะ
เอาละครับเล่าสู่กันฟังกลับมาอยู่กับคุณผู้ชมอีกแล้ว

เมื่อกี้สัญญากันว่าเรื่องของราศีไหนรุ่งราศีไหนร่วงบ้าง
หลัง ยี่สิบสอง สิงหาคมแล้วกันหลังวันเปิดประตูนรกแล้วกันอาจารย์
ราศีไหนจะเป็นอย่างไรดีร้ายขนาดไหนหรือต้องระวังอะไร

เดือนที่เหลือต้องบอกเลย
ราศีที่ต้องระวังในสี่เดือนหลังกันยาตุลาพฤศจิกาธันวา ครับ
ราศีแรกก่อนเลย ราศีกัน
ราศีกันนี้ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ
ระบบทางเดินหายใจปอดหลอดลม
และอีกเรื่องหนึ่งคือเกี่ยวข้องกับเรื่องเอกสารสัญญา
นี่ชาวราศีกันต้องระวังหน่อย
วิธีการทำบุญ ทำบุญกับคนที่เขามีปัญหา
เช่นผู้ป่วยบุคลากรทางการแพทย์
รวมไปถึงกับคนที่ติดคุกอะ อยู่ในทัณฑสถาน ครับ
อีกสามราศีเลยก็คือที่ต้องระวัง
ราศีพฤษภ ราศีพฤษภเนี่ยต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุ ครับ
วิธีการก็คือทำบุญกับคนที่เกิดอุบัติเหตุกระทันหัน
เช่นมูลที่ปอเต็กตึงร่วมกตัญญูตึกอุบัติเหตุต่างๆ

ราศีอีกสองราศีเลยก็คือราศีตุล
ราศีตุลเนี่ยต้องระมัดระวังเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรรู้ไหม
เกี่ยวข้องกับสุขภาพโดยเฉพาะทางเดินอาหาร
กล้ามเนื้อกระดูกข้างซ้ายต้องดูแล
อีกหนึ่งเรื่องเลยจะเสียเงินในเรื่องไม่เป็นเรื่อง ครับ
วิธีการแก้เคล็ดคือให้เสียเงินก่อนแต่เสียแบบเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องคือเสียแล้วได้บุญ เสียแล้วเกิดประโยชน์ได้ประโยชน์
ก็ให้ไปทำบุญกับคนชะลาอันนี้จะส่งผลดีกับเรา
ต่อไปอีกหนึ่งราศีเลยคือราศีเมษ
เพราะราศีเมษเนี่ยดาวมฤตยูยังอยู่
ต้องระวังสองเรื่องเรื่องแรกก็คือเรื่องของ
ถ้าไม่สบายจะเกี่ยวกับเรื่องตัวร้อน
ต้องระวังเรื่องของโรคภัยก็คือราศีเมษ
กับอีกหนึ่งเรื่องคืออารมณ์ขึ้นลง
อารมณ์ขึ้นลงทั้งของตัวเองและคนรอบข้าง
เพราะฉะนั้นอยากให้ชาวราศีเมษเนี่ย ยิ่งต้องสวดมนต์
บทสวดสำคัญง่ายก็คือบทมงกุฎพระพุทธเจ้า

อันนี้คือสี่ราศีที่ต้องระวัง
สวัสดีครับ๔ราศรี

โดยเฉพาะครูอาจารย์นักวิชาการ
แพทย์บุคลากรทางการแพทย์จะมีเกณฑ์ที่ขยับขยายมีการเริ่มต้นที่ดี
อันนี้เนี่ยวิธีการเสริมชาวราศีกันเนี่ยให้ทำบุญเรื่องของการแพทย์นะฮะ

ดวงดีก็ต้องเสริมสิต้องเสริมอย่าประมาท
ต่อไปอีกหนึ่งเลยก็คือชาวราศีกรกฎและก็ชาวราศีสิงศ์
เด่นเป็นพิเศษกรกฎเนี่ยจะเด่นเรื่องความรักความสัมพันธ์กับคน
งานด้านการขายการตลาดการติดต่อสื่อสาร
ราศีสิงศ์เนี่ยจะเด่นในเรื่องการเงิน การลงทุนธุรกิจ
จะมีช่องทางธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้น
และอีกหนึ่งราศีเลยก็คือชาวราศี มีน
จะเด่นเกี่ยวข้องกับเรื่องของโลจิสติก จะเด่นในเรื่องของครอบครัว
เช่นการซื้อบ้านที่อยู่อาศัยนี่นี่คือสี่ราศี สี่ราศียืนหนึ่ง
ส่วนอีกสี่ราศีที่เหลือก็เหลือราศีธนู ราศีพิจิก
ราศีนี้จะต้องระมัดระวังโดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของสุขภาพ
แต่อันนี้จะเป็นเรื่องเส้นเลือดหัวใจ ราศีธนูเนี่ยเป็นราศีที่ต้องระมัดระวังเล็กๆสองเรื่อง
เรื่องแรกคือเกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจส่งออกนำเข้า
แต่จะมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของงานด้านการเกษตรอันนี้จะส่งผลดี
ราศีนี้แล้วก็อีกหนึ่งราศีเลยคือราศีมิถุน
ราศีมิถุนนี่ต้องระมัดระวังเหมือนกันแต่ต้องระวังเกี่ยวข้องกับเรื่องของอะไร
ของมีคม อันนี้ต้องดูแลตัวเองนิด หนึ่ง นะ ครับ อือฮึ
ราศีสุดท้ายเลยราศีกุมเนี่ยก็ต้องระมัดระวังสองเรื่อง
เรื่องแรกคือความขัดแย้ง เรื่องของอารมณ์แล้ว ก็คำพูด ครับ อือฮึ
โดยเฉพาะกับคนรักเพราะฉะนั้นก็เหลี่ยงเลี้ยง
ถอยหลังคนละก้าวฟ้ากว้างไกลให้อภัยกันไว้ดีกว่า
แต่ไม่ว่าจะราศีไหนอย่างที่บอกไว้วิธีการง่ายก็คือสวดมนต์
นั่งสมาธิแผ่เมตตาทำให้มีสติทำบุญ แล้วก็ทำทาน ครับ
ที่สำคัญส่งพลังบวกดีทุกวัน
จังคาทาต่อเลยฮะเรื่องดวงเมืองเป็นยังไงครับ
ตามที่ดูแล้วเนี่ยอย่างที่บอกโชคดีที่มีดาวพฤหัสบดีเนี่ยยกเข้ามา
เราไม่รู้ว่าโชคดีไม่ดีแต่เรารู้ว่าเมื่อยกเข้ามาก็แสดงว่า
จะมีอัศวินม้าขาวจะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยส่งเสริม
จะมีมือดีมาช่วยนะแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม
จะมีสถานการณ์ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นของ รัฐบาลอืม
อัศวินม้าขาวไม่ต้องเป็นคนอย่างเดียวสถานการณ์ก็ได้ ก็ได้
สถานการณ์ก็ช่วยเราได้ถ้าจะเปลี่ยนก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงเรื่องของ
คณะรัฐมนตรี หรือว่าคนที่ช่วยดูแลประสานงาน อืม
มากกว่าที่จะเปลี่ยนทั้งคณะ อันนี้ก็ ก็บอกแบบนี้ อืมฮึ
แต่ว่าเรื่องเหตุการณ์วุ่นวายมันก็จะยังอยู่เพราะว่า
ดาวมฤตยูเนี่ยยังสถิตอยู่ในราศีเมษ ถึงปีหน้า
ถึงปีหน้าเลย ถึงปีหน้าช่วงเดือนไหนอะไรไหมฮะยาว
ษาพฤษภามิถุนาเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้หมดเรื่องโควิด
หมดเรื่องน้ำท่วมก็อาจจะมีเรื่องอื่น
อาจารย์ครับมีเสียงแววมาจากคุณผู้ชมหรือว่าคนในโซเชียลไม่รู้
เขาถามเกี่ยวกับผู้นำดวงผู้นำนายกรัฐมนตรีนะฮะจะอยู่หรือจะไป
อืมเรื่องนี้ง่ายนิดเดียวอย่างที่บอกไว้ว่ามีดาวพฤหัสมาช่วยส่งเสริม
สนับสนุนอยู่เพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะยังอยู่มากกว่า
แล้วก็ถ้าจะเอาให้ชัดเลยเนี่ยให้โทรไปถามที่บ้านลุง
จริงแล้วเนี่ยไม่ว่าจะใคร
วิกฤตนี้มันเกิดจากคนเกิดทั้งโลก เราก็ดูผู้นำทั้งโลก
แล้วก็ดูแล้วว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าผู้นำคนนั้นจะดีหรือไม่ดีครับ
เราต้องพึ่งตัวเรา อันนี้สำคัญที่สุด ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอืมครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะดูแลตัวเราได้ในระดับหนึ่งเนี่ย
เราก็คิดว่าความช่วยเหลือที่จะได้รับมาเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนได้ฝ่าวิกฤตโควิดนี้
เราก็ต้องช่วยกันนะฮะเริ่มต้นที่เราด้วยดูแลตัวเองด้วยนะครับ
โอ้โหทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่ที่ตัวเราด้วยนะอาจารย์นะใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับ
แล้วก็ที่สำคัญเราต้องไม่ประมาทนะฮะโดยเฉพาะในช่วงของวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้
วันนี้ขอบคุณอาจารย์คาทาชินบัญชรนะมาให้ความรู้กับคุณผู้ชม
มาดูเรื่องราวต่างบอกเล่าตำนานต่างให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน
ครั้งหน้าเราเจอกันอีกนะอาจารย์นะ เดี๋ยวเชิญอาจารย์มาบ่อย นะครับ ได้ครับ ได้ครับ
ขอบคุณอาจารย์ ขอบคุณครับ ขอให้เฮงยืนหนึ่งกันทุกราศีนะครับ สุดยอดเลยนะฮะ
อาจารย์อวยพรให้กับคุณผู้ชมเล่าสู่กันฟังวันนี้นะฮะ
คุณผู้ชมฮะและไหนวันนี้เราพูดถึงทั้งดวงและความเชื่อมาแล้ว
ดังนั้นรายการของเราจะทิ้งท้ายด้วยเรื่องราวของเครื่องรางแปลกในยุคโควิด
มีอะไรบ้างไปดูกันเลยนะครับ
เครื่องลางของขลังที่มีความแปลกพิเศษไม่เหมือนใคร
เหรียญแรกนี้คือเหรียญเอเลียนครับรุ่นสามหน้า
ซึ่งมีอาจารย์หม่อมพุทธิโพธิสัตว์นิรนามไตรภูมิเป็นผู้จัดสร้างขึ้น
เพื่อบ่งบอกถึงอนาคตในจักรวาลและสหโลกธาตุนะครับ
และมาต่อกันที่เหรียญแมวมหาลาบ
โดยอาจารย์หม่อมนิรนามไตรภูมิคนที่จัดสร้างเหรียญเอเลียนนั่นแหละครับ
บอกว่าเหรียญแมวมหาลาบนี้จะกวักโชคกวักลาบกวักการเงินการงาน
หากผู้ใดมีไว้ในครอบครองถือว่าโชคดี
และสุดท้ายนะครับสำหรับงานศิลปะงานนี้
ซึ่งงดงามนะครับเพราะว่าเป็นพระพิคเนธ
แต่ว่าเป็นพระพิคเนตยุคโควิดสิบเก้า
เป็นการออกแบบเพื่อแสดงความเคารพและนับถือ
ต่อองค์พระพิคเนธและที่สำคัญนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการยกย่องบุคลากรทางการแพทย์จิตอาสา
ในการช่วยเหลือผู้อื่นในยุคโควิด สิบเก้า
ก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับเรื่องราวของการครอบครองของขัง
ก็ต้องมีสติในการเลือกที่จะครอบครองด้วยครับ
และวันนี้หมดเวลาของรายการเล่าสู่กันฟังแล้วนะฮะ
วันเสาร์หน้าเราเจอกันสี่โมงครึ่งหน้าจอไทยรัฐทีวีครับ